ไปดูเรื่องของสวยนะฮะคือผบตรเนี่ยรับว่ามีสวยสติ๊กเกอร์จริงนะครับ
สอบ สิบห้า วันเนี่ยรู้นะฮะแล้วก็มีการสั่งตั้งชุดเฉพาะกิจปราบปรามด้วยคุณผู้ชมครับ
วันนี้นะครับทางฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ท่านก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าสวยสติ๊กเกอร์นะฮะ
ระบุว่าจากผลการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่ามีสวยสติ๊กเกอร์จริงนะฮะ
ซึ่งตนเองก็ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อเป็นข่าวผมเองก็รีบตรวจสอบนะครับ
โดยเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่าจะทำให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
รวมถึงมีคำสั่งครับให้ภูมิกับการตำรวจทางหลวงย้ายมาช่วยราชการเพื่อความโปร่งใส
หากสืบสวนและขยายผลไปถึงผู้รับผู้ให้ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับต้องดำเนินคดีโดยเด็ดขาด
เมื่อถามว่าการที่มีสวยจริงใครเป็นคนจ่ายสวยใครเป็นผู้รับสวย
ทางฝั่งของพบตรบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขอรอผลการตรวจสอบซะก่อน
ถ้ามีสวย ผู้ที่จ่ายคือขนส่ง ผู้รับอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ อืม
ซึ่งจะต้องนำรายละเอียดเนี่ยมาสรุปผลกันอีกครั้งหนึ่ง
รวมถึงมีการตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาสอบสวน
หากมีจุดไหนที่ปล่อยประละเลยหรือหย่อนยาน
ก็จะต้องรับผิดชอบในความบกพร่องนั้นด้วย
ถ้าประชาชนพบเห็นหน่วยไหนยังปล่อยให้มี
ก็ขอให้รีบแจ้งเบาะแสเข้ามาทันทีนะฮะ

ได้ยินเรื่องนี้มานานแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็หายไปบ้างนะครับ

ก็ผมก็รีบตรวจสอบไปก็ยอมรับว่ามีจริง
ก็เลยสั่งการให้เจร รีบไปดำเนินการ
ซึ่งท่านเจรก็บอกว่าจะทำให้เสร็จภายในสิบห้าวัน
ถ้าสืบสวนขยายไปถึงผู้รับผู้ให้
ใครที่เกี่ยวข้องนะครับกฎหมายก็ต้องดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
นี้ครับมีความผิดทั้งอาญาทั้งวินัยด้วยนะครับ สามสอง
แต่วันนี้เขาบอกว่ามีการเด้งตำรวจไปแล้วถูกต้องไหมฮะ
แล้วก็มีตำรวจออกมายอมรับแล้วว่ามีสวยจริงสติ๊กเกอร์
คือจริงแล้วตัวทางฝั่งของการทางหลวง
ขอให้ย้ายให้ย้ายตัวท่านเองออกมาเพื่อความโปร่งใส
คือเพราะว่าที่ผ่านมาเองเนี่ยก็แน่นอนครับ
มีประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะแยะมากมาย
ก็ขณะเดียวกันนะครับทางคุณวิโรธ
ท่านเป็นสอสอบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลได้มีการเสนอแนะนะฮะ
เกี่ยวกับการตรวจวัดน้ำหนักรถบรรทุกขณะวิ่ง
ไม่ว่าจะ อาจจะพิจารณาใช้น้ำหนักเฉลี่ยต่อล้อมาเป็นเกณฑ์แนวทางนะฮะในการใช้น้ำหนักรวมหรือถ้าจำเป็นต้องใช้เกณฑ์น้ำหนักรวมก็ต้องแบ่งเกณฑ์ตามประเภทของรถบรรทุกโดยพิจารณาตามจำนวนล้อและปัจจัยนะครับเพราะปัจจัยนะฮะที่ทำให้ถนนชำรุดก็คือน้ำหนักเฉลี่ยที่ถ่ายลงมาที่ล้อนะฮะ เนี่ยนะครับ อืม คือความปลอดภัยด้วยถูกต้องไหมล่ะ

ใช่ไหมคะเขาว่าอย่างงั้นอืมซึ่งเขาบอกว่าสวยสติ๊กเกอร์เนี่ยรถบรรทุกเรียกว่าสวยสติ๊กเกอร์ปัจจุบันยังมีให้เห็นมากถึงห้าสิบถึงหกสิบป้ายอ่ะซึ่งแต่ละป้ายจะต้องเปลี่ยนไปทุกเดือนนะฮะไม่ใช่เดือนนี้แล้วจะอยู่ยาวไม่ใช่เขาบอกมันจะเปลี่ยนไปทุกเดือนอันนี้ทางทีมทีมข่าวไทยรัฐเนี่ยเขาก็พยายามทำมาว่าป้ายอ่ะก็
จะมีการเปลี่ยนไปทุกเดือนเขาว่าอย่างนั้น นะจะมีตั้งแต่กระต่ายแอป แอปแอปเปิลมีแพนด้งมีแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีของเขาอยู่ จะเปลี่ยนไปทุกเดือนซึ่งอันเนี้ยก็ต้องดู นะฮะ เนี่ยจะมีรูปอะไรบ้างมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่เอาขึ้นมาหน่อยสิ เนี่ย เขาก็บอกราคาค่าเดี๋ยวต่อด้วย อืม ธรรมเนียมเนี่ยคันละ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเห็นป่ะ สติกเกอร์ที่เป็นรูปประเทศไทย ถ้าเป็นถ้าเป็นสติกเกอร์ จะวิ่งได้แบบระยะสั้นระยะยาวข้าม
ของตัวเอง กับวิ่งได้ข้ามภาคอีก คือดูอันเนี้ยแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยค่ะที่ตั๋วเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเขาจะมีแบ่งโซนอะว่าตั๋วอันนี้ใช้ได้สำหรับแบบ
โซนภาคอีสานโซนภาคเหนือโซนภาคกลางอะไรอย่างนี้

ซึ่งเขาบอกบางคนบอกเขารู้มาแต่บางทีไม่รู้ว่าใครเคยเห็น
อย่างคุณเช้าบอกอ๋อเวลาเขาไปมอเตอร์เวย์เขาเห็นประจำนั่นแหละ
ก็มีคนเห็นนั่นแหละว่าสติ๊กเกอร์เหล่านี้มันมีจริง
ซึ่งหลังจากนั้นปุ๊บมีการเอาไปปล่อยป่าด้วย
ส่งส่งน้องคืนสู่ปลา
คือเพราะมันเป็นรูปกาตรงกาตายรูปหมีแพนด้งหมีแพนด้า
ก็เลยส่งคืนคืนสู่ป่ากัน